มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ภาพที่มีกลุ่มวัยรุ่นไปรุมทำร้ายผู้ชายคนหนึ่ง
สบักสบอมจากเกาะกลางถนนเนี่ย สลบถึงขั้นแบบคลานหนีตายมาอยู่กลางถนน
แล้วสลบแล้วสลบอีกเพราะว่ากระทืบซ้ำแบบ

กระทืบกันแบบโอ้โห ไม่หยุดด้วยนะขนาดมีรถขี่ผ่านไปผ่านมา
ไม่สนเลย เอาจนหนำใจอะแล้วถึงแยกย้ายกันไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนศรีดอนชัยหน้าวัด พวกช้าง
เมื่อช่วงตีหนึ่งของคืนวันที่หกสิงหาคม
นะครับกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้หมด
ฮะเห็นหมดว่าใครเป็นใครนะครับ
ปรากฏว่ากลุ่มนี้นะครับตำรวจตรวจสอบแล้วมีทั้งหมดสิบสองคน
ที่ไปทำร้ายเขานะครับสิบสองคนนะครับ
แล้วตอนนี้ตามควบคุมตัวได้แล้วนะครับสิบคน
ยังเหลืออีกสองคนนะครับท่านผู้ชมครับที่ยังตามตัวอยู่นะฮะ
สพเมืองเชียงใหม่ควบคุมตัวได้แล้วสิบคน
อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี นี่ฮะนั่งกันแบบโอ้โหเต็มห้องอะ อืม
ขาดอีกสองคนนะครับอีกสองคนคือนายเกริกเกียรติลมดีอายุ
กับนายธรดลมณัฐอายุยี่สิบ ญาติพี่น้องพ่อแม่รู้ข่าว
พาลูกชายมามอบตัวกับสพเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับ
จากการสอบปากคำหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะครับชื่อว่านายธนวัฒน์หรือนายไอซ์
เขาอ้างว่าแบบนี้ครับเนี่ยชื่อตำรวจได้หมดนะคนไหนเป็นคนไหน
ภาพมันชัดมากอะ จริงเห็นหน้าชัดอะใครเป็นใคร
ไฟเฟย์ตีหนึ่งเนี่ยโอ้โหถ้าบ้านเมืองเรามีภาพชัด
แล้วไฟสว่างแบบนี้หมดนะใครก่อเหตุอะไรนี่ถูกจับได้หมดแน่
หนึ่งในผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณเที่ยงคืน
ระหว่างที่พวกเขากับเพื่อนสิบสองคน ขี่จักรยานยนต์จะกลับที่พัก
มาถึงจุดเกิดเหตุตรงเนี้ยนะเขาเจอกับกลุ่มของคนเจ็บนะ
ก็คือนายชะนุดมแสงวาวอายุยี่สิบสองปี
ที่จอดรถอยู่ที่ข้างวัด พวกช้างถนนระแกง
อยู่กันสี่ห้าคนแล้วมาตะโกนด่ากลุ่มของพวกเขา
อันนี้เขาอ้างนะบอกว่ากลุ่มของผู้เจ็บเนี่ย
ที่อยู่กันสี่ห้าคนตะโกนด่ากลุ่มเขาก่อนหลังจากนั้น
นายธนวัฒน์กับเพื่อนก็เลยจอดรถจักรยานยนต์
แล้วเดินไปหากลุ่มของนายชะนุดมจนมีเรื่องชกต่อยกัน
แต่กลุ่มนายชนุดมมีแค่สี่ห้าคนฮะสู้ไม่ไหว
เพื่อนนายชนุดมก็เลยวิ่งหนีไปหมด
เหลือนายชนุดมคนเดียวที่วิ่งหนีไม่ทันนะครับ
นายธนวัฒน์กับเพื่อนก็เลยช่วยกระดุมทำร้าย ก็อย่างภาพที่ท่านเห็น
ทั้งตรงเกาะกลางถนนเขาคลานออกมาถึงกลางถนนแล้วก็เอาต่ออีกนะครับ
ก่อนจะแยกย้ายกันหนีกลับที่พักกันไป
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิศักดิ์สุริเดชอนันต์ภูมิกับการสพเมืองเชียงใหม่บอกว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุสิบคนเนี่ยมามอบตัวนะครับ
แล้วก็เหลือสองคนยังไม่มานะฮะตอนนี้กำลังไล่ติดตามควบคุมตัวอยู่นะครับ
ถ้าไม่มามอบตัวก็จะออกหมายเรียกถ้ายังไม่มาอีกจะออกหมายจับ
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ก่อเหตุถูกระบุว่ามีการใช้อาวุธตรวจสอบแล้วนะครับ
คือเป็นการใช้ไม้กับใช้ค้อนไม่มีพวกมีดกับปืน
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหาก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวขยายผลเพิ่มเติม
ขณะที่คนเจ็บ ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ
ทางญาติเนี่ยบอกว่าอาการคือศีรษะบวม
จากการถูกทุบกระแทกอย่างแรงตอนนี้ยังต้องอยู่ในห้องไอซียู
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ แม่ของคนเจ็บบอกว่า
ลูกชายอาการโคม่าร่างกายตอนนี้ไม่ตอบสนองเลยนะ
แล้วแม่ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูก
โดยเฉพาะเมื่อเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมด
ในข้อหาพยายามฆ่าไปเลย ค่ะ
ร่างกายก็ไม่ตอบสนองเลยนะครับ ค่ะ อยาก
เอา หนักที่สุดเลยอะลูกเพราะว่าลูกแม่เป็นแบบนี้ ถ้าสมมติว่า เขาจะทำร้ายร่างกายเนาะร่างกายไม่เป็นอะไรอะตรงหัวลูกแม่เจ็บไปหมดเลยแล้วบอกผ่าตัดตรงนี้ตรงนี้อะลูกแม่รับไม่ได้
ทำไมต้องมาทำลูกแม่แบบนี้ เหมือนมันพยายามฆ่า
ลูกแม่ต้องมีอาวุธอะไรอย่างพอต้นในคลิปมีแต่คนว่าแบบนั้นทุกคนเลย
พยายามฆ่า พยายามพยายามพยายามฆ่าค่ะ ไม่ใช่ว่าทำร้ายร่างกายอย่างเดียวค่ะ อืม

คือดูแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหมันมันพยายามฆ่าเขาชัดอะ

ใช่ไหมรุมขนาดนี้สิบสองรุมหนึ่งนะครับ
พี่สาวของคนเจ็บบอกว่าไม่มั่นใจว่าน้องจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือไม่นะ
คือถ้าน้องพ้นขีดอันตรายมาเนี่ยเพราะว่าโดนหนักเหลือเกินนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ส่งผลกระทบกับอนาคตของน้องอย่างแน่นอน
เพราะว่า ตั้งใจว่าหลังจากเรียนจบปวชได้เกือบหนึ่งปีจะทำงานเก็บเงินเพื่อเรียนต่อระดับปริญญาตรี

ก็ปรากฏว่าก็มาถูกทำร้ายจนตอนนี้บาดเจ็บสาหัสซะก่อนนะครับ